เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับหัวใจนักสู้ของเสาหลักของครอบครัวที่ไม่ว่าจะต้องเจอวิกฤตสักกี่ครั้งก็ไม่ขอยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ของในถังขยะหรือแม้แต่ผักที่เขาโยนทิ้งแล้วมันคือของมีค่าสำหรับครอบครัว
ของผม แผลยังไม่หายเลยสามปีแล้วเหรอ แล้วไปอยู่พักที่บ้านนะพักได้
สองวันเองมั้ง ได้แค่นั้นแหละแล้วก็ผมก็ต้องออกเก็บขยะครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับแม้ดวงตาจะบอดเหลือเพียงข้างเดียว ขาที่ประสบอุบัติเหตุเสี่ยงติดเชื้อจนอาจจะต้องตัดขาแต่เสาหลักของบ้านคนนี้ก็ขอสู้เพื่อทุกคนในครอบครัวด้วยหัวใจที่ไม่ขอยอมแพ้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันครับ
ครอบครัวของผมยากจนมาก ผมต้องดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของทุกคน

เวลาไปหาของเก่าผมก็ขี่รถพ่วงข้างไปครับ
ฉันอยู่กินกับตะเหลิมมาสามสิบกว่าปี
ไปหาของเก่าเรื่อยตามแถวข้างทาง
บางทีก็ได้เครื่องไฟฟ้าได้พัดลมมา
อันไหนที่มันซ่อมได้ตาเหลิมเขาก็จะซ่อม
ที่บ้านผมเนี่ยพัดลมเยอะมากครับ
สองคนผัวเมียไปหาของเก่า

วันไหนได้น้อยเราก็ไปไกลหน่อย
ค่าใช้จ่ายเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่

ตอนนั้นก็อยู่ได้ครับไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ระแวกบ้านที่ผมอยู่เนี่ยเขาเรียกบ้านมั่นคง
แถวนี้ส่วนใหญ่เขาทำมาหากินเก็บของเก่าครับ
บ้านที่ผมอยู่นี่ก็ไม่ไกลจากบ้านน้องเมียผม
ต้อยครับยายต้อยอยู่กับหลานสองคน

ฉันเป็นน้องสาวแท้ของติ๋ม

พ่อแม่มันก็ไม่ได้สนใจดูแล
ไม่เคยส่งเงินมาให้กินเลย
เวลาผมได้พัดลมผมก็เอาให้เขาบ้าง

เขาไปหาของเก่าเขาได้ของมากิน

ขนมขนมมามาให้หลานกิน
ชีวิตผมเริ่มมีปัญหาตอนผมป่วย
อาการแรกก็เวียนศีรษะมึนหัว
เวลาไปหาของเก่าบางครั้งผมก็เคยเป็นลม
ติ๋มเขาเห็นผมเป็นลมเขาก็มาประคอง

ผมมีก้อนเนื้ออยู่ในศีรษะ

หมอบอกว่าให้พักฟื้นก่อน

เพราะถ้าไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนในสมอง

เหลิมมาพักได้สองสามวันก็ต้องออกไปหากิน
ทั้งๆที่หัวยังพันผ้าพันแผลอยู่
ผมก็ใส่หมวกเอาหมวกปิดผ้าพันแผลไว้
สภาพเฉลิมตอนนั้นเขาก็ไม่ค่อยไหว

พอแผลที่บนหัวนี่หาย
แต่สายตาผมกลับมองไม่เห็นหนึ่งข้าง

แรกมันก็ยิบยิบยิบยิบตาพร่า

ทุกวันนี้ก็ใช้ตาซ้ายมองอยู่ข้างเดียว

ผมก็ต้องอดทนเก็บหาของเก่า
เพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว
จากที่เคยไปหาของเก่ากับเมีย
เมียผมก็เริ่มไม่ดี

เป็นทั้งเบาหวานความดัน

และล่าสุดเขาก็เป็นไทรอยด์ฮะ
ออกไปหาของเก่าเขาก็เหนื่อยง่าย

ผมเห็นสภาพเมียแล้วก็เป็นห่วงครับ
ก็เสียใจที่ช่วยอะไรตะเหลิมไม่ได้

แต่ตาเหลิมก็สู้เพื่อฉัน
ผมก็ให้เขาพักอยู่ที่บ้าน
แล้วผมก็ออกไปหาของคนเดียว

ผมก็เลยไปรับทุเรียนกวนมาที่เมียผมที่อยู่บ้าน
เขาจ้างว่าให้เอาเม็ดออก
เอาไอ้สิ่งที่ติดค้างอยู่อะไรอยู่เขาออก
ไปรับทุเรียนกวนมาทำก็ได้สามร้อยบ้างสี่ร้อยบ้าง
นอกจากฉันจะเป็นภาระให้ตาเหลิมแล้ว
ยังมีบ้านน้องสาวไอ้ต้อยมันก็ไม่ไหว
เพราะมันก็ตัวคนเดียวแล้วเลี้ยงหลานอีกสองคน

เป็นความดันไขมันแล้วก็เป็นเส้นเลือดอุดตัน
ขาเขาก็ไม่ค่อยดีเดินก็ไม่ค่อยไหว
จะออกไปหาของเก่าเหมือนกันสมัยก่อนนั้นมันไม่ได้แล้วครับ
เดินก็ต้องจับกำแพงบ้านไปรูดกำแพงไป
จะเดินเหินไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ไหวหลานก็ต้องมาจุง
เวลาที่เราจะเข้าไปในห้องน้ำ
หนูก็จะช่วยประคองย่าต้อยไป
ยายต้อยเขาจะเดินจากหัวหนู
หนูเป็นห่วงย่าต้อยมากเลยค่ะ
ผมก็เอาทุเรียนกวนไปให้เขาทำ
เขาทำได้เท่าไหร่เขาก็เอาไป
แล้วผมก็แบ่งหลานเขามาเลี้ยงคนหนึ่งคือมัดหมี่

ทุกวันนี้ตาเหลิมก็ต้องแบกภาระทั้งสองบ้าน
ต่อมาชีวิตผมก็มาเจอปัญหาอีก
วันนั้นผมขี่รถจะแวะเข้าเติมน้ำมัน
เลี้ยวเข้าไปแต่รถที่มาอีกฝั่งหนึ่งผมมองไม่เห็น

ขาผมก็โดนถ้อยเสียร้อนทับอยู่
หลังจากที่โดนรถชนมาขายังมีแผลอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
บางวันฉันล้างแผลให้แต่ฉันมือหนัก
เฉลิมบ่นว่าเจ็บ เขาจะล้างเอง
พอขามีแผลเนี่ยผมไปหาของเก่านี่ก็

บางครั้งน้ำเหลืองมันก็ไหล
มันอับทั้งวันรักษาไม่หาย
ถ้าเกิดแผลติดเชื้อมากหมอเขาบอกต้องตัดขา
ถ้าขาดตะเหลิมสักคนก็ไม่มีใครหาเลี้ยงทั้งสองบ้าน
ตาเหลิมเขาดูแล้วว่าผักนั้นมันกินได้ตาเหลิมก็เก็บมา
เพื่อมาให้ฉันกับน้องสาวทำกับข้าวกินไม่ต้องซื้อ
เหลิมเก็บผักเก็บของในถังขยะมาให้กิน
มันก็เศร้าแต่เราไม่มีทางเลือกเพราะเราไม่มีเงินจะซื้อ
ก็เสียใจแต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรให้เด็กกิน

ต้อยนี่สมัยก่อนเขาก็มีรถพ่วงข้าง
ทีนี้มอเตอร์ไซค์พังเหลือแต่พ่วงข้างเท่านั้นครับ
เขาก็เลยไม่มีรถทำมาหากิน
ถ้าผมมีเงินสักก้อนก็จะเอาให้ยายต้อยซื้อรถเอาใส่พ่วงข้างของเขา
แล้วเอารถทำมาหากินต่อชีวิตเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรดีอีก
เวลาเขาเจ็บป่วยอะไรเนี่ยเขาจะได้มีรถขี่ไปหาหมอ
เพราะทุกวันนี้ถ้าเขาจะไปหาหมอผมนี่แหละจะต้องไปรับไปส่งเขา
ถ้าฉันมีมอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งฉันก็จะได้มีรถไปเก็บของเก่า
จะได้มาซื้อให้ลูกให้หลานกิน
อยากให้ชีวิตของไอ้ต้อยมันดีขึ้น
และตะเหลิมก็ไม่ต้องเหนื่อยมากไปกว่านี้

ไม่ได้เลี้ยงแต่แค่ครอบครัวตาครอบครัวเดียวนะ

แต่ครอบครัวครับต้องมาเจอกับวิกฤตแรกนะครับ
เมื่อตะเหลิมมาตรวจพบก้อนเนื้อในสมอง
ครับผมตอนแรกมันก็ปวดน้อย

แล้วมันก็หงายท้องไปเลยครับ
วันไหนที่มันเกิดอาการหนักแล้วที่พาไปหาหมอ
วันที่สามหนักหนักมาก

หมอเขามาเช็คบอกว่าคุณต้องผ่าตัดนะ
เพราะว่ามีก้อนเนื้ออยู่ที่ในศีรษะของลุง
ผมแทบเป็นลมแล้วตอนนั้นผมไม่รู้จะทำไงอะ
ก็คิดว่าแล้วเราจะเอาที่ไหนกินทางบ้านเราอะ
แล้วก็ไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียว

แล้วหมอบอกว่าให้ตาผ่าเลยเหรอครับ

แล้วเขาจะเข้าห้องผ่าตัดยายให้กำลังใจเขายังไง
ก็บอกให้เขาสู้เชื่อใจหมอ

ผ่าตัดเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเรื่องจบเลย

จะเอาเงินที่ไหนมารักษาพยาบาลนะ
ก็ขอยืมจากน้องเมีย

ยายต้อยก็ให้มาเจ็ดพันเจ็ดพัน

ไว้เวลาฉุกเฉินก็ไปให้หมอหมื่นนึง

วันที่ยายติ๋มไปเอ่ยปากก็คือยายต้อยก็ไม่ได้คิดอะไรนานเลย

เพราะเรามีกันแค่สองคนพี่น้อง

ได้แค่นั้นแหละแล้วก็ผมก็ต้องออกเก็บขยะครับ
แล้วเห็นบอกว่าไปในสภาพที่เราเห็นกันนะคุณผู้ชมแบบนั้นเลย
พันหัวอยู่แล้วไม่เจ็บเหรอตาแผลเผลอไปวันนั้นน่ะ เจ็บก็ต้องทนครับผมเพราะแผลมันยังไม่หายดี ใช่
ไม่ถึงอาทิตย์เลยอะ พอออกทำงานแล้วมันก็เลยมีผลนั่นก็คือลงมาที่ดวงตา มันเป็นยังไงครับ ครับ ครับ ข้างขวา

แล้วมันก็บอดไปเลยฮะ แล้วตาได้กลับไปหาหมอซ้ำไหม
ครับ ไปให้หมอดูหมอบอกว่า
โลหิตใจที่ศีรษะกดทับเส้นประสาทตาเสียเลยครั้ง
เสียใจแต่ว่าก็ยังเหลือยังเหลืออีกข้างนึงก็ยังดี

ติ๋มเองก็ไม่แข็งแรงอีก เป็นอะไรบ้างล่ะครับ ค่ะโรคเยอะ
เบาหวาน ความดัน ไขมันเส้นเลือด เป็นไตและเนื้องอกที่ตา
ล่าสุดนี่ไทรอยด์สองข้างกดทับหลอดลม โถแม่คุณ
ถ้าเดินมากยายติ๋มจะหายใจไม่ทัน
ถ้าจะทำแยกขวดแยกอะไรก็ตะเหลิมก็ยกมาให้ยายติ๋ม
ยายเคยมีอาการมันกำเริบอะไรบ้างไหมที่น่ากลัวที่สุด
เคยชัก แต่ยังดีที่ชักอยู่ที่บ้านใน บ้าน ที่ บ้าน
แล้วก็หลานชายโทรรถโรงพยาบาลมาเขาบอกช้าอีกครึ่งชั่วโมงยายติ๋มตาย
ที่บอกว่าตาก็ต้องเอาขวดไปแล้วก็ให้ยายเนี่ยแบบนั่งนับนั่งแยกกันตรงนั้นน่ะ
ไม่อยากให้เขาออกไปทำงานนอกบ้านแล้วครับแล้วบอกว่า
ก็พยายามไปหาอาชีพมาให้ยายติ๋มด้วย จ้ะที่โรงทุเรียนเขาเอาให้เอาแกนทุเรียนมาเก็บเม็ดออก
และเก็บที่ว่าเศษเม็ดมันติดเนื้อออกและอันไหนถ้าว่าเขากวนไม่เหนียวเราก็มากวนซ้ำ
ถ้าเก็บก็ให้โลละยี่สิบถ้ากวนก็ให้กระทะละสิบบาทแต่เราก็กวนแค่โลสองโล
เพราะเรากวนกับมือมันหนักแรงเรามันไม่ไหวก็พอได้มาช่วยตะเหลิมจนเจอในครอบครัว
แล้วก็ส่งไปให้ยายต้อย แบ่งกันใช้แบ่งกันทำเที่ยวนึงเอามาทำส่งเขาแล้วก็ได้ประมาณสามสี่ร้อย
แต่มันก็ไม่ได้มีทุกวันบางทีเดือนสองเดือนมีสักเที่ยวสองเที่ยว
ตั้งแต่โควิดนี้ได้ไม่ถึงสิบเที่ยวตั้งแต่โควิดสองสามปีนี่นะครับ
เขาก็ส่งไม่ได้เขาก็หยุดยาวยายติ๋มกับยายต้อยก็ลำบาก
ก็เลยนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ตะเหลิมนะครับหยุดทำมาหากินไม่ได้
ก็ต้องยอมแบกสังขารทั้งที่ร่างกายตัวเองไม่พร้อมออกไปทำงาน
จนไปประสบอุบัติเหตุรอบที่สองตาขับรถไปไหนวันนั้นน่ะ
ไปเก็บของนี่แหละพอไปถึงตรงนั้นพอเราจะเลี้ยว
แต่เราไม่เห็นรถที่เขามาเนี่ยเขาก็เลยชนรถมันก็หงายท้องมาทับผม
ท่อรถอะเนี่ยแหละครับ ครับ ร้อนร้อนน่ะนะ นี่โดนมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
สามปีกว่าแล้วครับเนี่ย ว้ายมันยังซึมอยู่เลยอะ
แผลยังไม่หายเลยสามปีแล้วเหรอ ครับ
เขาเอาหนังที่กระโพกมาแปะแล้วนะมัน หลุดหมด เคยเคยตัดมาแปะ
พอยกท่อมาแล้วเนื้อมันติด ท่อมันร้อนไงเนื้อมันติดไปเลย
แล้วมันก็แดงไปหาหมอหมอเขาก็คว้านเอาเนื้อตายออก
แล้วทำไมทำมาทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ตาเหลืองไม่ได้หยุดน้ำเหลืองมันไหลกัดไปเรื่อยจนเนื้อหลุดออกหมด
ยันเกือบถึงกระดูกอะ แล้วได้ไปล้างแผลล้างอะไรไหมครับ
ถ้าเราไปทำแผลก็ห้าสิบบาทผมก็ทำเอง
เราเอาเงินห้าสิบบาทมาซื้อกับข้าวมาให้ทางบ้านเรากินดีกว่า
แต่เข้าใจในภาพชีวิตอีกภาพหนึ่งที่ผมเห็นแล้วสะเทือนใจมากเลยครับ
นั่นก็คือที่ไปเก็บอาหาร ผักที่เขาไม่เอาแล้วเขาขายไม่ออก
พอเขาเอามาวางไว้ที่ข้างๆในถังผมเก็บเอามาบ้านผมถุงนึง
แล้วก็ให้บ้านน้องถุงนึง ไว้ต้มกินจิ้มน้ำพริก
ตากินอย่างนี้มานานหรือยังครับ นานแล้ว
ต้อยล่ะครับเวลาเขาแบ่งไปให้อย่างนี้
ยายก็รับโดยที่ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันเลยใช่ไหมครับ ไม่รังเกียจจ้ะ
คิดว่าถ้าเขาไม่ให้เราก็อดเพราะเราไม่มีปัญญาไปหาให้เขากินได้
หลานไปไหนไม่ได้เราต้องกิน
ผมมานั่งสะท้อนใจเลยบอกว่าถ้าเป็นพ่อแม่ผมบ้าง
หรือเป็นปู่ย่าตายายผมบ้าง เราไม่มีทางเลือก
เราไม่มีเงินซื้อ อันไหนที่กินได้คือเราก็ต้องกิน
ถ้าไม่กินเราก็อดไม่มีเรี่ยวมีแรงจะทำงาน
ตาครับ ตาน่ะเหลือตาเพียงข้างเดียว แล้วร่างกายก็ไม่แข็งแรงแบบเนี้ย
อะไรที่ทำให้ตาแบบมีแรง
สู้ทุกวันนี้ได้มันคืออะไรอะครับ เพื่อว่าจะไม่ให้เขาลำบาก
ตัวของเรายอมเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเพื่อให้เขาอยู่สุขอยู่สบาย
แต่แล้วมันก็จะได้แค่ไหนก็ไม่ไม่ทราบแต่ว่าเราจะทำให้ถึงที่สุด
จนกว่าชีวิตเราจะหาไหม้ครับ
ต้อยครับตอนนี้ยายได้รายได้มาจากอะไรอะครับ
ก็เก็บทุเรียนโลละยี่สิบบาท แล้วก็จ้างเลี้ยงเด็กอีกวันละร้อยกว่าบาท
ก็ยังพอมีงานเนอะ ยังพอได้ยังพอเลี้ยงมีตังค์ให้หลานกินมั่ง
เห็นบอกเมื่อก่อนเนี่ยยายมีรถพ่วงด้วย มีจ้ะ
เมื่อก่อนก็ไปหาของเก่าแต่ว่ารถน่ะมันต้องซ่อมบ่อยมันเก่ามาก
แต่พออยู่อยู่มันก็เสียกลางทางต้องเข็นกันกลับมาแล้วก็เอาไปซ่อมช่าง
เขาบอกมันไม่มีอะไร ไม่ไหว สภาพไม่ไหวแล้ว
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่มีรถพ่วงมีแต่ตัวพ่วง
ถ้ามันพูดได้มันจะพูดกับยายว่าไงไหม น่ะมันบอกโอ๊ยไปแล้วเด้อไม่อยู่
เนี่ยเห็นบอกว่าทุกวันนี้เขาก็เวลามีงานมีอะไรตาเหลิมก็จะคอยไปจุนเจือ จ้ะ
เหลิมเขาดีกับยายยังไงบ้าง ก็ดีอะมีอะไรเขาก็ช่วยเหลือค่ะ
มีอะไรก็ไปให้ ยายห่วงอะไรครอบครัวนี้บ้างครับในตอนนี้
ห่วงทุกคน เพราะว่าเรามีกันแค่นี้ต้องดูแลกันนะ
ดูแลกันให้ถึงที่สุดน่ะ ไม่ได้ห่วงแต่แค่ครอบครัวนี้
ครอบครัวเราก็น่าห่วงเพราะยายตอนนี้ก็ต้องรับภาระเลี้ยงดู
เด็กน้อยนี่สองคนเนี่ยเขากำลังกินกำลังนอนกันเลยอะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับตะเหลิมและยายติ๋มไหมบอกเลยครับ
มันหมี่แล้วลูกหนูช่วยทำอะไรบ้างคะ ช่วยเก็บเม็ดทุเรียนออกค่ะ
แล้ววันหนึ่งหนูแกะได้เยอะไหมอะ เยอะค่ะ

ช่วยกันนะลูกนะพ่อกับแม่ก็เริ่มจะแก่ลงนะลูกนะ

มารายการเกมต่อชีวิตของเราวันนี้ครับ
ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตตาจะนำเงินทุนไปต่อชีวิตอะไรครับ
ไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองครับ
ต่อพ่วงข้างค่ะให้ยายต้อยครับ
เขาจะได้ออกหาทำงานได้เขาจะได้เบาแรงผมไว้อีกแรงนึง
เป็นรายได้เข้ามาสองทางนะคุณผู้ชมนะ
เอาล่ะขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้

ทางรายการเกมต่อชีวิตครับมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อครับว่าภาพถ่ายของครอบครัวจะเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีนะครับ
แล้วขอให้ทุกคนดูภาพนี้แล้วมีรอยยิ้มมีความสุขเหมือนกับในภาพนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะตานะดูแลตัวเองนะ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาตะเหลิมทำเพื่อครอบครัวมาตลอด
และวันนี้นะครับตาก็ขอมาสู้เพื่อคนในครอบครัวอีกเช่นเคยนะครับ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของตะเหลิมนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวนะครับ
และคุณผู้ชมครับพิเศษสุดนะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
กันด้วยนะครับกฏิกาจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
จำวันในเพจเฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตคำตอบใดที่ตอบถูกและโพสต์ภาพถ่าย
ลฟี่ถูกใจทีมงานมากที่สุดรับ gift voucher จากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาท
จำนวนหนึ่งรางวัลไปเลยรีบหน่อยนะครับ
เพราะหมดเขตเที่ยงคืนของวันนี้
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อละห้าพันบาท
แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชม
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
วันนี้ครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับ ดีค่ะ
วันนี้ครอบครัวมีโอกาสแล้วนะครับใช้โอกาสให้เต็มที่
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับค่ะถ้าพร้อมแล้ว
ใครจะเป็นตัวแทนของครอบครัวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ยายต้อยเชิญครับ
คำถามของเรามีทั้งหมดสี่เรื่องในสี่เรื่องนี้ยายต้อยมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดจันทบุรี เรื่องที่สองไข่ไก่ เรื่องที่สามโดราเอมอน เรื่องที่สี่เกมต่อชีวิต เรื่องที่หนึ่งจังหวัดจันทบุรีค่ะ เรื่องจังหวัดจันทบุรีครับ

ต้อยเคยเห็นตราประจำจังหวัดจันทร์ไหมเป็นรูปอะไรเอ่ย
นึกไม่ออกค่ะ เป็นรูปกระต่ายพอจะคุ้นๆ ยัง ใช่ใช่ ใช่
รูปกระต่ายอยู่ในดวงจันทร์เนี่ยนะครับเปล่งแสงประกาย
แสงจันทร์นั่นหมายถึงความสวยงามเยือกเย็นละมุนละมัย
ได้กับความสงบร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขของภูมิภาคนี้นั่นเองนะครับ
แล้วทราบไหมว่าไอ้เจ้าลักษณะของกระต่ายเนี่ย
ที่อยู่ตรงกลางดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นยังไงพร้อมไหมครับ ถ้า พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กระต่ายบนตราประจำจังหวัดจันทบุรีนั่งหรือยืนตัวเลือกที่หนึ่งนั่ง
ตัวเลือกที่สองยืน เคยเห็นกระต่ายที่ว่าติดอยู่ที่หน้า
หอกระต่ายที่เขาจัดงานเอาไว้สำหรับจัดงานน่ะยายจำไม่ได้แล้วว่ามันยืนหรือนั่ง
เอ้ายายต้อยเคยเห็นแต่ก็จำไม่ได้
แล้วอย่างนี้จะตอบถูกไหมไปลุ้นกันครับ ตัวเลือกที่สองค่ะยืน
ตัวเลือกที่สองยืนครับ
มั่นใจไหมครับ แล้วทำไมถึงเลือกเป็นยืนล่ะครับไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยได้เห็น
เอา เพราะว่านั่งก็อาจจะเมื่อยเนาะ นะอาจจะมียืนบ้างอะไรบ้างนะครับ
ก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้ตอบไปแล้วนะฮะตอบว่าตัวเลือกที่สองยืน
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูก

จังหวัดจันทบุรีนั้นนั่งอยู่นะครับยังไม่ลุกยืนไปไหนนะครับ
ยังนั่งอยู่กับที่นะครับเอาล่ะครอบครัวของตาเหลิมนะครับ
จันทบุรีตอบไปแล้วหนึ่งข้อนะครับแต่ยังไม่ถูกนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินทุนสะสมนะครับ
ต้อยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลิมจ้ะ ตาเหลิมนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับตาเหลิมครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับก็คือเรื่องไข่ไก่
โดราเอมอนเกมต่อชีวิต ไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่เลยค่ะ
ขอเชิญตะเหลิมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาครับได้ยินมาว่าบ้านของเราเนี่ยอาหารหลักนั้นก็คืออีกเมนูก็คือมาจากไข่ไก่เหรอครับ
ครับ ไข่ต้มกินบ่อยไหม เอ้าไม่ต้องไปไหนไกลเราเกี่ยวกับไข่ไก่เนี่ยแหละครับ กินบ่อยครับ
ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยตาว่าไข่ดิบหรือไข่สุก มันดูแล้วมันเป็นไข่ดิบอะ
เอาจับดูก็ได้เอาให้จับ เขย่าดูก็ได้นะยังไงแล้วแต่นะเออ
เดี๋ยวจะมาห้ามเพราะว่าให้มาสัมผัสแล้วนะ
เอาไปเข้าที่ไปเข้าที่เดี๋ยวไปฟังคำถามตรงนั้น
จับได้สัมผัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแล้วนะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตะกร้านี้ มีไข่ดิบกี่ฟองตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งฟอง
ตัวเลือกที่สองสองฟอง ตาเหลิมมาเขารู้จักดีไข่ดิบไข่สุก
พ่อตะเหลิมเป็นคนไปซื้อไข่ขายให้ถูกนะตะเหลิม
เดี๋ยวฉันมีรางวัลให้แก ตอบว่าไข่ดิบหนึ่งฟองครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งฟองครับ
ถ้าไข่ดิบจะน้ำหนักมากกว่าไข่ต้มครับที่ตาต่อไปอะ
ตามั่นใจมากคือถูกแน่นอนครับ มาดูเฉลยไปพร้อมๆ
กับผมเลยดีกว่าจะตีให้ดูเลยนะครับ
ดิบหรือสุก สุกนะ หนึ่งฟองนะอันนี้สุกครับ ครับ
อันนี้สุกครับ ฟองที่สองนะครับคุณผู้ชม
ฟองที่สาม อ้าวสุกนะนี่ เห็นเห็นเลยมาดูกันครับ สุก
อันนี้ไข่ดิบครับ ฮะหนึ่งฟอง เพราะฉะนั้นนะฮะ
เหลืออีกหนึ่งฟองเท่านั้นถ้านี้เป็นไข่ดิบนั่นหมายความว่าพลาดนะ
แต่ถ้าเป็นไข่สุกนั่นหมายถึงว่าตาตอบถูกนะมาดูกันว่าถูกหรือไม่ถูก
ตาเฉลิมได้ลองจับไข่ไก่ดูแล้วและมั่นใจว่ามีไข่ดิบเพียงหนึ่งฟองเท่านั้น
มาลุ้นกัน ครับว่า ไข่ไก่ฟองนี้จะเป็นไข่ดิบหรือไข่ต้มและตา เฉลิมจะตอบ ถูกหรือ ไม่ ถ้าไข่ดิบร่วงลงไปแตกเลย นะหนึ่ง สอง สาม
ไข่สุกครับ
เพราะฉะนั้นตาตอบตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งฟองถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เหลิมได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่
ตอนนี้ตายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

และตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับก็คือเรื่องโดราเอมอน กับเกมต่อชีวิต

ขอเชิญมัดหมี่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าเลือกของพิเศษจากโดราเอมอนได้มันหมี่อยากเลือกอะไรลูก

เปิดเจอแล้วก็จะไปหาโดราเอมอนเลย

ชอบกินโดรายากิค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือของโปรดของโดราเอมอน
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
หนูดูการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนบ่อยก็เลย
หนูรู้ว่าโดราเอมอนชอบกินอะไร

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
รูปที่หนึ่งอะถ้าหนูตอบเป็นแพนเค้ก

เพราะหนูเห็นรูปภาพมันเหมือนกัน
มันเหมือนกับที่โดราเอมอนกินเหรอลูกเหรอ
ไม่รู้ล่ะตอบไปแล้วด้วยขนมก็ใกล้เคียงกันด้วยนะ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองเป็นคำตอบที่

ภาพที่สองนะครับก็คือของโปรดของโดราเอมอนนะครับเรียกว่า

เป็นขนมหวานของญี่ปุ่นนะลูกนะ
โดยลักษณะเนี่ยจะเป็นแป้งสองชิ้นประกบเข้ากันนะครับ
แล้วก็จะสอดไส้ถั่วแดงกวนนะครับ

ตอนนี้ครอบครัวของตาเหลิมนะครับ
จันทบุรีนะครับตอบไปแล้ว

ถูกสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิต

หนึ่งหมื่นบาท

ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ

หนึ่งหมื่นบาท

ก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาท

ครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ

ทุเรียน ตอนนี้ทุเรียนเนี่ยครับป้าติ๋ม

แปรรูปเป็นอะไรได้บ้างทุเรียน

ทำลูกอม วิธีการกวนทุเรียนล่ะ

เรากวนทั้งเม็ดตอนนี้เม็ดดำดำ

แล้วมาติดกับเนื้อพอกวนเสร็จเราก็
ใส่ถาดผึ่งเอาไว้แล้วเก็บเม็ดออก

เอาละเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้

ใครมาเป็นคนต่อชีวิตในเกมนี้ครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มันหอมมากนะคุณผู้ชมหอมตลบอบอวน

แต่เกมนี้มันเป็นเกมสำหรับครอบครัว
เพราะฉะนั้นต้องการผู้ช่วยไหมครับ

ยายต้อย มัดหมี่มัดตัง

เชิญครับประจำที่ครับ

จำนวนหกแท่งภายในเวลาสามนาที
วันหนึ่งยายปั้นทุเรียนกวน
ห่อทุเรียนกวนวันละสิบกว่าโล

ในการห่อเพราะยายทำทุกวันค่ะ

ยายติ๋มและยายต้อยเป็นคนปั้นทุเรียนกันแล้วกันนะครับ

เด็กน้อยเห็นมีลูกบอลอยู่ในกระบะนี้ด้วยนะครับ
ในลูกบอลเนี่ยลูกมันจะมีถาดอยู่นะ

ถ้าครบตามจำนวนที่ทำเสร็จแล้วนะลูก

เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับในตอนนี้

ห่อทุเรียนกวนเร็วเข้า
หาถาดยืนรอพร้อมเอาไปวางแล้วครับ
ไม่ถนัด เอาไป ไปเลย
เออหนึ่งถาดเอาไปวางลูก
ปั้น ใคร ถูกว่า ก้อนใหญ่จัง เตย แล้ว โอ้โหคอตังเก่งจังเลย
ยายมัดเลยมัดช่วยเลยใช่ครับ
โอ้ย สวยเลย สองทาง

ใส่ถุงมือมาจ้า เอาถ่านมาลูก แล้ว

เอาแล้วเอาแล้วแม่เร็วเข้า แม่ มันติด

ยายติ๋มกับยายต้อยทั้งปั้นทั้งห่อ
เร็ว มากๆ เอาสู้ๆนะครับ กี่ถาดแล้วลูกกี่ถาดแล้ว
เพิ่งสี่ถาด ไปวิ่งวิ่งกันหนึ่งลูกนะมาตามท่าเลย

ไปลูกตีละครั้งเลยลูก ตั้ง ตีละครั้งลูกตีละครั้งตีละครั้ง ตี เอ๊ะ เกมเมื่อกี้สนุกมากหนูจะทำได้แน่ๆค่ะ ดูเหมือนว่าจะง่ายนะ
แต่มันก็ไม่ใช่ง่ายนะและโจทย์สำหรับข้อนี้
คุณผู้ชมครับปั้นและห่อทุเรียนกวนจำนวนหกแท่ง
ภายในเวลาสามนาทีทุเรียนกวนหกแท่งทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ต้องไม่เกินสามนาทีมาลุ้นกันนะครับว่า
ยายติ๋มทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้
ได้ได้ ได้ ได้ ได้ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ ได้ ได้ ได้ครับ
ทำไปนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น

เออ
ต้องยกความดีให้มาตังค์นะเนี่ย
ตังเก่งมากนะลูกหนูหาถาดได้เก่งมากลูก

ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

เรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นต่อครับว่า

จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
อย่างที่บอกครับว่าถ้าหมุนกล่องโบนัสนะครับ
ออกมาเป็นเกมต่อชีวิตแบบนี้หมดนะครับ

เอาล่ะตอนนี้ครอบครัวจะส่งใครมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
ยายติ๋มค่ะ ยายติ๋มเชิญครับ
ยายทำให้ดีที่สุดนะครับตั้งใจให้ดีที่สุด

ถ้าอยู่ที่เกมต่อชีวิตหมดสี่กล่องหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
ล้านล้านล้านล้าน ล้านล้านล้านล้านล้าน
กล่องโบนัสหมุนมาที่ หนึ่งพัน บาทสองกล่องมาลุ้นให้อีกสองกล่องเป็น หนึ่งพัน บาทครอบครัวของตาเฉลิมก็จะได้เงินต่อชีวิตกลับบ้านไปเลยหนึ่งแสนบาทไปลุ้นกันครับ
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับอยู่ที่ สองพัน บาทกล่องโบนัสหมายเลขสองนะครับเกมต่อชีวิตมีมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขสาม หนึ่งพันบาทและกล่องโบนัสหมายเลขสี่ หนึ่งพันบาทนะครับ
วันนี้ครอบครัวของตาเฉลิมจากจังหวัดจันทบุรีได้รับโบนัสนะครับ แปดพัน บาทและได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสามพัน บาท
ต้องขอบคุณตาด้วยและขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการมาถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้นะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะดูครอบครัวของตาเป็นแบบอย่างและเป็นตัวอย่างของความขยันและความรักของครอบครัวได้นะครับ
แม้ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์แข็งแรงแต่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและกำลังใจจากครอบครัวทำให้ตาเฉลิมมีแรงและพลังสู้กับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาได้
เรามาร่วมกันเติมพลังหัวใจให้กับครอบครัวของตาเฉลิมด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวของตาเฉลิมไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ผมกลับขอบพระคุณจากใจจริงนะครับและขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้สุขภาพของตาและยายนะครับและครอบครัวแข็งแรงนะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ

เกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

ลูกชายคนโตของหนูประสบอุบัติเหตุ

แต่ถ้าก๊อฟไหวก๊อฟอยากสู้อยู่กับแม่ก๊อฟก็อยู่ต่อ
ก็จะดูแลเขาจนถึงที่สุดก็บอกเขาอย่างนี้